ขึ้นตอนปีใหม่เช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะฮะ
ผู้ชายสามคนนี้เนี่ยตั้งวงกินเหล้าฉลองปีใหม่กัน
แล้วพอเมาเนี่ยนะคะก็เกิดมีปากเสียงกัน
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเอาค้อนทุบเพื่อนร่วมวงเล่า
เสียชีวิตค่ะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันยกขึ้นท้ายรถเก๋ง
เพื่อที่จะเอาศพไปทิ้งนี่คือที่เกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะ
สายตรวจสพดอกคำใต้เนี่ยไปพบนะคะ
กลุ่มคนที่เอาศพมาทิ้งตรงใกล้สะพานข้ามลำน้ำอิง
ถนนสายบ้านร่องจ้าบ้านแม่อิงหมู่สี่

ก็เลยเป็นที่มาของการไปควบคุมตัวนายศรีฟองวาริน
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีกับนายจันตาพรมจักรอายุเจ็ดสิบเก้าปี
แล้วหลังจากนั้นก็ประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลดอกคำใต้มาตรวจศพค่ะ
คือจับไปจับสองคนนี้นะคะมาตรวจสอบนะคะ
ที่เกิดเหตุ พบศพของในล้วนบุญปฐมอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
สภาพนอนคว่ำหน้าพาดกับกิ่งไม้
ทะเบียนจังหวัดพยาวล้มอยู่ห่างไปประมาณสิบเมตร
ทะเบียนพยาวเหมือนกันมีอยู่มีรอยเลือดอยู่ท้ายกระโปรงท้ายกระโปรงรถ
แล้วก็พบค้อนเหล็กอีกหนึ่งอันค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวในจันตากับนายศรีไปเค้นสอบ
จนสุดท้ายเนี่ยรับสารภาพค่ะเล่าที่มาบอกว่าก่อนหน้านี้
นั่งกินเหล้ากันบนโต๊ะม้าหินอ่อนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็น
ตรงนั้นเป็นบ้านของผู้ตายกินตั้งแต่ตอนเที่ยงของวันที่หนึ่งมกราคม
ฉลองปีใหม่กันแล้วนายศรีเนี่ยก็ขอตัวกลับบ้านก่อน
เย็นวันเดียวกันนายจันตาเนี่ยไปบอกนายศรีที่บ้านบอก
เนี่ยเอาค้อนทุบในหัวเอ่อทุบหัวของในล้วนตายแล้วขอให้ในศรีไปช่วย
ลากศพจากโต๊ะม้าหินอ่อนไปใส่ท้ายรถเก๋งจะเอาไปทิ้ง
ก็ขับรถไปกันนะคะบ้านที่ฆ่ากับจุดที่ทิ้งศพ
ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรค่ะไปถึงที่เกิดเหตุ
รถยนต์ที่ใช้ขนศพเนี่ยเกิดเสียหลักก็คือยางหลังรั่ว
ก็ช่วยกันยกศพในล้วนไปพาดไว้กับกิ่งไม้แล้วขี่มอเตอร์ไซค์
ไปเอารถยนต์คันสีแดงมาดึงรถอีกคันนึงขึ้นมา
จังหวะนั้นโอ้โหจังหวะนี้ตำรวจมาพอดี
ตำรวจมากำลังกำลังปฏิบัติการกันอยู่พอดีนะคะ
ตำรวจออกตรวจเจอพอดี ก็เลยถูกจับก่อนเลยนะคะ ครับ
เพราะว่ากำลังทำอำพลางศพกันอยู่พอดีนะคะ
ในเพลินใบอุบลซึ่งเป็นอบตหมู่บ้านเนี่ย

คือเขาก็มักจะกินเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
น่าจะทะเลาะกันตอนที่กินเหล้านั่นแหละค่ะ
จนถึงขั้นต้องฆ่ากันเองแล้วเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ
แล้วนี่นะ ครับ หมู่คนเฒ่า กินเหล้าล่ะ อ๋อแล้วกลุ่มที่
กับปีใหม่เนาะ ปีใหม่น่ะ อืม หมูหมูที่กินด้วยกันนี่ก็
กลุ่มกันแก้ได้อะ กลุ่มแกน่ะ ตำรวจ

กันซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะส่วนในศรีนอกจากจะถูกดำเนินคดี

กันซ่อนเร้นอำพรางศพแล้วยังถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์อีกหนึ่งกระทงค่ะเพราะว่าไปขโมยแหวนทองคำของผู้ตายไปค่ะ อืม ตอน